ลุงหน่อยมนุษย์ลุงนี่ก็สายโจรเหมือนกันนี่

เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่งกว่าที่บ้านหลังหนึ่งที่ปฐุมธานีทำอะไรล่ะ
นี่ราวอะไรอะ ราวตักผ้า ครับ
ราวตากผ้าเดินไปเดินมารอบนั่นแหละค่ะ
หาอะไรอะพี่เดาสิคะว่าหาอะไร
โจรกางเกงในไหม ใช่ หาชุดชั้นในหาชุดชั้นใน
แล้วสุดท้ายเปิดผ้าคลุมปุ๊บหยิบไปเลยนี่ค่ะ
หยิบยกทรงสีดำไปหนึ่งตัวแล้วก็เดินออกจากบ้านไปนะคะ
ตอนที่เขามาก่อเหตุเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ย
เขาคือนั่งดูกล้องวงจรปิดอยู่พอดี
พอรู้ว่ามีโจรมาขโมยชุดชั้นในแบบนี้นะคะ

มนุษย์ลุงอาศัยความมืดหลบหนีไปได้
แล้วจะบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
เออนี่ไม่ใช่ครั้งแรกครั้งก่อนก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
วันดีคืนดีกางเกงในหายวันดีคืนดีเสื้อยกทรงหาย
ก็เลยเอากล้องวงจรปิดมาติดแบบนี้
และสุดท้ายก็ได้เห็นอีกครั้งหนึ่งคาตาเลยนะคะ
ว่าเสื้อยกทรงโดนขโมยไป
แล้วจะเอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจ
ในทีวีเราบังหน้าให้แต่ในโลกโซเชียลมีเดียเต็มๆนะฮะ
เต็มเลยตำรวจตามตัวไม่ ยาก หน้า ชัดๆ เต็มๆ